เป็นที่มาของคำว่าคุณพระช่วยจริง

กลับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาอ้าแขนรับเลยนะ
แล้วนี่ค่ะเป็นสถานที่
กักตัวสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยง
เสี่ยงสูงเสียงกลางเสียงต่ำนี่แหละเสียงสูงนะคะ ก็มากักตัวที่นี่ชิลไหมคะเป็นสถานปฏิบัติธรรม
พระบอกว่ายกที่ตรงนี้ให้เลยยกที่ตรงนี้ให้เลยปกติแล้วในแต่ละปีเนี่ยมีคนมาปฏิบัติธรรมที่นี่เยอะมากแต่ปีนี้ไม่รับนะคะ

นาบุญจริงค่ะทำแบบนี้ได้บุญนะคะ

พื้นที่ของวัดทุ่งสนุนรัตนาราม

เดิมทีเดียวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
แลนดมาร์คของอำเภอบึงสามัคคี

เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็ปฏิบัติธรรมนับหมื่นคน

การทำภารกิจของพระพิสุสงฆ์ท่านเท่านั้น

มองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยเป็นวิวทุ่งนาเลยนะคะ

พระมหาอภิชาติเจ้าอาวาส

ท่านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์การ

มันดูท่าทางว่ายังไม่
ทุเลาเบาบางลงมีผู้ติดเชื้อรอเตียง
จำนวนมากแล้วรอแบบไร้ความหวัง
อันนี้ท่านบอกนะเพราะฉะนั้นแล้วทางวัด
มีความประสงค์จะยกพื้นที่นาบุญตรงนี้
ให้กับเทศบาลระหารอำเภอบึงสามัคคี

กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

คุณผู้ชมดูนะที่หลับที่นอน

มีที่นอนมีพัดลมเครื่องอำนวยความสะดวก

มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดด้วย
ของอำเภอด้วยก็เกรงว่าจะมีปัญหาแต่อาตมาก็ยินดี
ที่จะช่วยในฐานะที่ว่าเป็นคนไทยด้วยกัน

ที่อยากจะกลับบ้านก็ถ้าหากว่าอยากจะมา

เพราะว่าวิวดีบรรยากาศดี

ท่านบอกว่าฟินแน่นอนและไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกิน

จะเดินทางเช้าไปบินทบาท

มาส่งให้กับคนที่กักตัวในมื้อเช้าถูกต้องค่ะมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงนะคะคนกินได้บุญด้วยนะ
ขณะที่ทางเทศบาลระหารแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ได้มาขอใช้พื้นที่นาบุญตรงนี้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นท่านบอกว่านี่แหละ พระไม่ทิ้งโยมนะคะ
ดูบรรยากาศสิโอ้ชิวมากเลยอะ นะคะ ครับ